เรื่องของพิธีกรรมที่จังหวัดตรังเอาอันนี้น่าสนใจ
เขาบอกว่าเป็นพิธีกรรมโบราณของชาวไทยเชื้อสายจีน
แล้วมีชื่อที่แปลกไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
กับพิธีกรรมที่มีชื่อว่าโคเจ
นี่ดูพิธีกรรมเขาร้องเฮ้ย
เป็นพิธีกรรมที่แบบแล้วชื่อเขาเนี่ยนะบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ชื่อพิธีกรรมว่า โคเจ ว่า

เป็นแบบจีนจ๋าอะไรแบบนั้นแต่อ่านแบบไทยกลางไว้ก่อน
นั่นคือโคเจครับเขาบอกว่าเป็นพิธีกรรมตามความเชื่อโบราณของชาวจีนนั่นแหละ
แล้วจริงเขาเรียกได้หลายแบบนะนอกจากโคเจแล้วเนี่ย
บางทีเขาก็เรียกว่าโคกุลคือมันมีความหมายแบบนี้ครับคุณผู้ชม
เป็นเรื่องของการเลี้ยงอาหารพระหรือทหารประจำทั้งห้าทิศ
พิธีกรรมนี้มันจะแตกต่างไปแล้วแต่ธรรมเนียม
ซึ่งส่วนใหญ่จะจัดพิธีกรรมในช่วงของการกินเจบนบานศาล
แล้วจัดเพื่อถวายบรรพบุรุษและถวายกับถวยเทพ
พิธีกรรมนี้นะครับเขาจะมีอาจารย์ที่เก่งในเรื่องของการประกอบพิธีกรรมความเชื่อของจีน
แล้วก็เหล่าร่างทรงที่เห็นฮีฮ่าไฮ เนี่ย นี่คือร่างทรงนะครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยเออยังไง
ผู้ที่มีจิตศรัทธาเขาก็มาร่วมในพิธีกรรมในทุกครั้งจัดกันทุกปี
โดยการทำพิธีครับจะเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาร่วมในงานก่อน
ก็ทำให้คนที่มีของเกิดอาการแบบนี้
เขาบอกว่าควบคุมตัวเองไม่ได้มันไปมันแบบมันเป็นไปแบบอัตโมนัส อัตโนมัติจ้า อัตโนมัติ
เอาแต่อย่างนี้เขาบอกว่าหลังจบพิธีกรรมคนที่มาร่วมงานพิธีทั้งหมดเนี่ย
เขาก็ว่าจะได้บุญกลับไป
เป็นพิธีกรรมโบราณนะหาชมได้ยาก
ดิฉันเข้าไปดูเพิ่มเติมว่าโคเจหรือโคกุ้นเนี่ย
เป็นพิธีเลี้ยงขุนทหาร เห็นอีกงานหนึ่งคือในพิธีกินเจภูเก็ต อืม
ใช่ไหมน่าจะเกี่ยวข้องกันเชื่อมโยงกันได้
แต่ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจเหมือนกัน
เออถ้าเกิดว่าเทศกาลกินเจภูเก็ตเขาก็จะมีขบวนเราก็อาจจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ